มีตัวละครหนึ่งปรากฏกายขึ้นมา ชื่อนายออ่าง เราอาจจะเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ คือออ่างทรงเอ นายออ่างคนนี้
เป็นผลงานการคัดสรรของคณะรัฐประหารคสช.ให้เข้ามาเป็นสวครับ
เป็นสวชุดแรกที่ขานชื่อโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาอย่างน่าไม่อาย
ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการเลือกนายออ่างให้มาเป็นสวนะครับ น่าคุ้นๆกันไหมฮะ ก็
ประกอบไปด้วยพลเอกประวิตรครับ เป็นประธาน มีพลเอกอนุพงศ์และมีนายวิษณุเครืองามนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับ ไปหาตัวนายออ่างมา

มีความรู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเชี่ยวชาญ
ด้านเอากิจการอย่างอื่นมาบังหน้ามากกว่านะครับ
จบที่อีกหลายหลายคนในคอสช คนเหล่านี้เป็นทหารมาทั้งชีวิต
เคยเป็นถึงผู้นำกองทัพมีกำลังพลคอยดูแลชายแดนมากมาย
มีหรือจะไม่รู้ครับ ว่าขบวนการค้ายาเสพติดมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
เรามาดูกันครับว่าเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับนายสวทรงเอคนนี้เป็นอย่างไร

สวออ่างบอกว่าเดี๋ยวนี้เข้าทางธรรม ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจแถวชายแดนแล้ว
แต่ดูให้ดีครับ ยังมาเจ้ากี้เจ้าการให้เลขาของตัวเองก็คือนางปอปลาที่ถูกจับไปแล้ว
ไปจดจัดตั้งบริษัทขึ้นใหม่ เสนอเองครับนายออ่างเสนอเองครับ
ก็ยอมรับกันตรงว่าเป็นแค่เพียงนอมินี
คือบริษัทที่ฟอกเงินผ่านการซื้อขายไฟฟ้า
มีทุนมินหลัดถือหุ้นใหญ่ นางปอปลาถือหุ้นด้วยเป็นนอมินี
ให้สวโออ่าง ส่วนกรรมการอีกคนนะครับ
คุณมินหลัดเขาฝากมาว่าขอให้เป็นเมียสำสุข
ก็คือนางสาวนอหนูที่ถูกจับไปด้วย
คอยคุมแม้กระทั่งการใช้โลโก้ครับ
โบราณนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรใช้โลโก้นี้นะฮะ
มีการขอให้จัดในเรื่องของสถานที่นะครับเอาทองแหวนมาตั้ง
พลเอกประยุทธ์เลือกสวมากับมือเนี่ยรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วให้สวออ่างโอนเงินค่าใช้จ่ายไปให้ ทำกันแบบนี้เป็นประจำทุกเดือน
รายละเอียดทั้งหมดนี้คือคำสารภาพท่านลงมาต่ำนิดนึงนะครับ
จะเห็นเป็นลายเซ็นยอมรับสารภาพต่อสิ่งที่ตัวเองได้ทำ
และสุดท้ายท่านประธานรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น
วันนี้เนี่ยนางปอปาถูกจับแล้ว ต้องมาเผชิญคดีร้ายแรงที่มีโทษสูงสุด
คือประหารชีวิต เพราะทำตามคำสั่งของเจ้านาย
ที่ลอยตัวไม่มายอมซวยด้วยกับนางปอปลา
ภาพหลักฐานและพฤติการทั้งหมดนี้ มันส่อให้เห็นว่า
สวทรงเออย่างนายออ่าง ไม่ได้วางมือจากธุรกิจไปไหนหรอกครับ
แต่ยังคงอยู่เบื้องหลังทุกๆคน ทั้งทุนมินหลัดทั้งลูกเขยทั้งลูกน้องตัวเอง
ในธุรกิจที่เป็นส่วนหนึ่งของการฟอกเงินค้ายาเสพติด
และคนอย่างพลเอกประยุทธ์คอสชที่ตั้งคนแบบนี้มา
ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าท่านไม่รู้อยู่แก่ใจว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่
ไม่รู้อยู่แก่ใจว่าสวคนดีของท่านกำลังทำอะไรอยู่หลังฉาก
ทางตำรวจสืบนครบาน
จึงมีการขอออกหมายจับครับ
ออกหมายจับสวออ่างคนดีของท่านประยุทธ์
ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่สามตุลาหกห้าที่ผ่านมา
ในความผิดที่ร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและการฟอกเงิน
โทษจำคุกเกินสามปีตามปวิอาญาออกหมายจับได้แน่ๆ
แล้วศาลก็อนุมัติหมายจับให้ด้วยครับ
ซึ่งงานนี้ผู้ต้องสงสัยเป็นถึงสวที่คสชตั้งขึ้นมาเอง
สถานะระดับนี้ถ้าหลักฐานไม่ชัดไม่พร้อมเพลียง
ไม่มีทางออกหมายจับได้หรอกครับตำรวจคงไม่กล้าขอ
ศาลคงไม่กล้าให้ แต่แต่แต่
ปรากฏว่าในวันเดียวกันท่านประธาน
หลังจากสารเพิ่งอนุมัติหมายจับให้เมื่อช่วงเช้า
พอตกบ่ายก็มีการเรียกไปให้ถอนหมายจับ
ตามบันทึกสั่งการนี้ ลายมืออ่านยากนิดนึงนะท่านประธานครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยผมแกะลายมือแล้วอ่านได้ว่า
ฟังให้ดีนะครับ พิจารณาแล้ว
เห็นว่าผู้ร้องให้ออกหมายจับ
สารได้พิจารณาคำร้องได้ออกหมายจับตามขอ
เมื่อพิจารณาฟังให้ดีนะครับ
เมื่อพิจารณาคำแนะนำอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา
ทางผู้ร้องแจ้งเจ้าหน้าที่ศาลว่า
ผู้ถูกหมายจับเป็นบุคคลสำคัญ แต่ไม่ได้แจ้งให้ศาลทราบ
จึงให้เพิกถอนหมายจับกับหมายค้นเสีย
เพื่อให้หมายเรียกก่อนภายในสิบห้าวัน
หากบุคคลสำคัญดังกล่าวมิได้มาตามหมายเรียก
ให้ผู้ร้องดำเนินการขอออกหมายจับต่อไป สำหรับหมายเรียก
ให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการโดยด่วนเหตุที่ให้ออกหมายเรียก
เนื่องจากบุคคลดังกล่าวเชื่อว่าไม่มีพฤติการหลบหนี
หมายจับถูกถอนไปวันนั้นเมื่อสามตุลาคม
ยังอยู่ในช่วงของการปิดสมัยการสมัยประชุมสภานะครับ
สารบอกว่าให้ไปออกหมายเรียกก่อน
ซึ่งกรณีนี้ตำรวจสืบนครบาลเขาทำเองไม่ได้ครับ
สืบนครบาลช่วยแค่สืบสวนจนพบผู้ต้องหาแล้วขอหมายจับตามความร้ายแรงของคดี
แต่ผู้ที่มีอำนาจออกหมายเรียกเพื่อมารับทราบข้อหา
ต้องเป็นตำรวจผู้สอบสวนซึ่งก็คือกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
หรือบชปศ ออกหมายเรียกได้ครับ
แต่ไม่เคยมีการออกมาเลย ไม่ทราบว่าไปทำอะไรกันอยู่
จนกระทั่งหนึ่งพฤศจิกานะครับ
สภาเปิดนายออ่างก็อาศัยความคุ้มกันของสว.
ทวงเวลาให้ไม่ต้องถูกเรียกไปสอบสวนจนได้ครับ
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นอย่างสอดประสานกันขนาดนี้ไม่ได้เลย
ถ้าไม่มีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลัง
คนที่ไม่อยากให้สวออ่างถูกจับดำเนินคดี
คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกับสวออ่างอย่างเหนียวแน่น

ต่อไปนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
แล้วพลเอกประยุทธ์มีผลประโยชน์อะไร
ที่จะต้องช่วย คุ้มช่วยอุ้มสวอ่างอย่างหนัก
คำตอบน่าจะอยู่ที่ตรงผืนดินผืนนี้ครับ

เนื้อที่สองงานสิบเจ็ดตารางวาทำเลดีๆอารีซอยห้าใจกลางเมือง
ที่ดินนี้เดิมในช่วงปี หกสาม เป็นของบริษัท United Power of Asia หรือ ยู พี เอ

บริษัทนี้เองก็เคยบริหารและถือหุ้นใหญ่โดยสวอ.
ซึ่งก็อ้างเหมือนเดิมว่าลาออกและขายหุ้นทิ้งไปหมดแล้ว
ต่อมา สี่ สิงหา หกสี่ ยู พี เอ ก็โอนกรรมสิทธิ์มาให้สวออ่าง ผมต้องปิดชื่อไว้นะครับ
เป็นเจ้าของที่ดินมาจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งผมทราบมาว่า ยู พี เอ ขายที่ดินนี้ให้กับสวออ่างได้เงินมา หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้าน

เพราะที่ดินแถวนั้นเนื้อที่พอๆกันเขาขายกันอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาททีเดียว
ที่สำคัญกว่านั้น คือบนที่ดินผืนนั้นมีโครงการของ ยู พี เอ สร้างตึกออฟฟิศขึ้นมาหลังหนึ่ง
ตอนที่โอนที่ดินเป็นของสวออ่างก็ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างกันอยู่เลย
ดูลักษณะแล้วพูดได้ว่าสวออ่างไปวานให้ ยู พี เอ ช่วยสร้างให้นั่นแหละครับ

แต่ประเด็นคือแล้วปัจจุบันนี้
ตึกนี้สร้างเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร

นี่คือที่ทำการ

ของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
บ้านหลังใหม่ของพลเอกประยุทธ์
หลังจากที่ทนอยู่ใต้ชายคาบ้านป่าลอยต่อไม่ไหวอีกแล้วครับ
ถึงตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าการตั้งนายออ่างให้เป็นสวเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงๆ
นอกจากจะช่วยโหวตให้เป็นนายก ยังช่วยรับเหมาสร้างพรรคใหม่ให้ด้วย
ถ้าเช่นนั้นแล้วผมก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ช่วยชี้แจงมาด้วยครับ
ว่าได้มีการทำสัญญาให้พรรครวมไทยสร้างชาติเช่าที่ดินและตึกตรงนี้หรือไม่
ราคาเช่าเท่าไหร่ หรือว่าใจดียืมกันให้ฟรีๆหมดยุคนาฬิกาเพื่อน
ไม่ต้องยืมกันแล้วนาฬิกายืมพรรคกันเลยยืมที่ดินกันเลยหรือเปล่า
แต่ถึงแม้ว่าจะฟรีหรือไม่ฟรี
นี่ก็เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์
กำลังใช้งานสวผู้ซึ่งไม่ต้องฝักไฟ
หรือยอมตนอยู่ภายใต้อานัดความครอบงำ

หารังใหม่พร้อมอยู่เพื่อสนอง
ความทะเยอทะยานทางการเมืองครั้งใหม่ของตนเอง
และการที่พลเอกประยุทธ์ย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ในที่ของคนทรงเอ
ที่มีข้อคอลหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการฟอกเงินแบบนี้
ผมไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าพลเอกประยุทธ์

ท่านจะตอบแทนให้กับคนแบบนี้ยังไงฮะ
เจ้าบ้านคนนี้เนี่ยจะได้อะไรบ้างฮะ
ไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของขบวนการฟอกเงิน
ขบวนการสนับสนุนผู้ค้ายาชิ้นนี้จะหลุดลอยนวลไปได้
และไม่ต้องหวังเลยว่าสี่คนที่ถูกจับขึ้นศาลไปก่อนหน้านี้
ก็คงจะเป็นมวยล้มต้มคนดู ถ้าคนอย่างสวออ่างยังรอด
ก็เชื่อมือพลเอกประยุทธ์ได้เลยว่าจะต้องหาทาง
ช่วยให้ทุนมิลัดลอดออกมาได้อย่างแน่นอน เพราะคนคนนี้มีความสำคัญไม่แพ้กัน